ข่าวนี้คุณผู้ชมต้องดูเลยนะคะถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวมาก
คนเจ้าเล่เนี่ยก็เจ้าเล่จริงนะคะมันมาระบาดใกล้กรุงเทพแล้วค่ะ
ปกติแล้วแก๊งเบียดแล้วก็ตบทรัพย์เนี่ยจะอยู่แถวต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ล่าสุดมาอีกแล้วค่ะใกล้กรุงเทพเลยนะคะปฐุมธานี
มีคลิปให้ดูก่อนรายละเอียดเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เห็นไหมคะ ฝ่ายที่เป็นเหยื่อเนี่ยขับรถกระบะเหมือนกันคันกลาง
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเป็นแก๊งเบียดแล้วก็ตบทรัพย์เนี่ย
ทำหน้าที่ขับรถกระบะแล้วก็รถเก่งเห็นไหมคะ
กระบะเนี่ยพยายามเบียดมาก่อนเพื่อที่จะให้รถของเหยื่อเนี่ย
ตบไปด้านด้านซ้ายหลบอะค่ะ อ่านี่เป็นจังหวะชนนะคะคุณผู้ชม ไปชนเก๋ง
สูตรเดิมทุกอย่างเป๊ะเลยรถกระบะทำหน้าที่จี้ท้ายให้รถเหยื่อขับหลบ
จากนั้นรถเก่งก็ทำหน้าที่เร่งมาเบียดให้ชนนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
งานนี้คราวนี้กรณีนี้มีกล้องหน้ารถของพลเมืองดีบันทึกภาพไว้ได้หมดเลยนะคะ
ก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยไว้ในแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อก พร้อมกับเล่าเรื่องราวผ่านตัวอักษร
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือปักหลักปักหมุดให้นะคะบนถนนพหลโยธินขาเข้าตรงข้ามกับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพย่านรังสิตปทุมธานีกำลังขับรถตามปกติสังเกตเห็นรถเก๋ง
ชนรถกระบะแต่ลักษณะการชนนี่มันแปลกนะก็เลยรีบจอดรถลงไปดู
เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างแต่พอลงไปถามไทยกลับโดนฝ่ายรถเก๋งอะค่ะ
ตวาดใส่แล้วไล่กลับไปแล้วถามว่าเกี่ยวอะไรด้วย
ทางรถเก๋งค่ะคุณผู้ชมตอนที่ พลเมืองดีลงไปนะ
กำลังเรียกเงินค่าเสียหาย สองพัน บาท จากคุณลุงที่ขับรถกระบะค่ะ
พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปไว้ให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันค่ะ
รถเก่งถามคำแรกนะฮะเขาถามผมว่าผมเกี่ยวอะไรด้วย ซึ่งผมงงเลยนะฮะ
แล้วผมก็บอกกับคุณลุงนะครับว่ามันแปลก
ซึ่งถ้าผมไปคุยกับคุณลุงโดยตรงเนี่ยแน่นอนว่าเขายืนอยู่ตรงนั้น
ผมเลยไปคุยกับคนในรถแทนแต่ผมหันกลับมาอีกทีนึง

ซึ่งผมบอกว่าลุงเราไม่ผิดเราไม่ต้องจ่าย
แต่เหมือนลุงเขาแบบกลัวแล้วเหมือนแบบไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยแบบเอ้ยมาคนเดียวก็เลยทำอะไรไม่ได้
ก็เลยแบบเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะทุกคน
ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องจ่ายนะเรียกตำรวจเลย
เออเห็นด้วยกับพลเมืองดีท่านนี้นะคะ
ถ้าเจอกรณีแบบนี้ไม่ต้องจ่ายเรียกตำรวจเลยนะครับ

ขับรถกระบะจ่ายไปสองพันบาทนะคะ

เพราะพลเมืองดีบอกว่าปกติแล้วแก๊งเบียด
แล้วก็ตบทรัพย์แบบนี้หากินอยู่ต่างจังหวัด
เลือกเหยื่อคือหนึ่งเป็นรถเก่าสองรถไม่มีประกัน
แล้วตอนนี้มันมาระบาดแถวกรุงเทพแล้วด้วย
เขาจะเลือกกระบะเก่าดูแล้วประกันขาด

ใช่ นะคะ อ่า